ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าเหตุฆาตกรรมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
จริงข่าวนี้มีการนำเสนอไปตั้งแต่เมื่อวาน
เหมือนมีการจัดฉากว่าผู้หญิงคนหนึ่งอายุ ยี่สิบเก้า ปี ถูกคนร้ายเนี่ยบุกเข้ามาที่บ้าน
เอาไขควงกระหน่ำแทงจนเธอตายแล้วพ่อแม่ไปแจ้งความเพราะพ่อแม่บอกว่า
ออกไปกรีดยางอยู่ไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใคร
ตำรวจสืบไปสืบมามีหลักฐานระบุว่าคนที่ทำก็คือแม่แท้ของผู้ตาย
แม่เป็นคนฆ่าลูกปัญหาเรื่องของทรัพย์สินที่มีปัญหากันภายในบ้าน
แต่ล่าสุดแม่ท้าสาบานถ้าฉันเป็นคนทำนะขอให้ฉันมีอันเป็นไป
ใครจะฆ่าลูกตัวเองเลี้ยงมากับมือเนี่ย
เล่าให้ฟังก่อนผู้เสียชีวิตคือนางสาวชนทิชาจินดาวงอายุยี่สิบเก้าปี
ในที่เกิดเหตุถูกคนร้ายเอาไขควงแทงคอและหน้าอกรวมสิบเอ็ดแผลเสียชีวิตคาบ้าน
บ้านอยู่ที่ตำบลบ้านลำนาวอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราช
คนร้ายขโมยเงินไปห้าพันบาทจากกระปุกออมสินแล้วหลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งของสิบเอ็ดเมษายนมันก็สองเดือนผ่านมาแล้วนะฮะ
ล่าสุดตำรวจสพบางขันเนี่ยออกหมายจับแต่เป็นการออกหมายจับแม่แท้ๆของผู้ตาย
ก็คือนางประทีปจินดาวงอายุห้าสิบสี่ปีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ตำรวจเขามีหลักฐานบ่งชี้ว่าเธอเป็นคนลงมือฆ่าลูกสาวแท้
แล้วก็เอานำตัวแม่ไปสอบปากคำตอนไปแม่ร้องไห้ร้องห่มว่าทำไมฉันตกเป็นผู้ต้องหาซะเอง
เบื้องต้นแม่คนนี้ก็ให้การปฏิเสธบอกว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับการตายของลูกก็เลยใช้หลักทรัพย์สองแสนบาทประกันตัวออกไปก่อนนะฮะ
ตอนนี้แม่ที่ตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าลูกเนี่ยยืนยันว่าเธอเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ใช่คนลงมือฆ่าลูกสาว
ไปฟังเธอเล่านะครับ เธอบอกแบบนี้คุณผู้ชม วันที่เกิดเหตุเนี่ยตัวแม่เนี่ยนะออกไปกรีดยางตั้งแต่ตีหนึ่งครึ่งจนถึงเช้าเลย
แต่บอกว่าลืมล็อกประตู นะฮะลืมล็อกประตูหลังบ้าน พอกลับมาตะโกนเรียกลูกสาวกินข้าวแต่ลูกไม่ออกมาจากห้องก็เลยเดินไปดูพบว่าลูกสาวนอนเสียชีวิตจมกองเลือดไปแล้ว นะ
นางประทีพยอมรับว่าเสียใจมากเลยไม่คิดเลยว่าลูกจะเสียชีวิตแล้วไม่คิดว่าตัวเองจะกลายเป็นผู้ต้องหาฆ่าลูกในไส้ของตนเอง เลี้ยงมากับมือทำงานหนักทุกวันก็เพื่อลูกแล้วสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าถ้าตัวเองเนี่ยเป็นคนทำขอให้มีอันเป็นไปครับ
ของพ่อท่านเคยท่านเคยวาจาจิตป้าไม่ได้ทำป้าบอกแล้วถ้าป้าทำขอให้ป้าตายด้วยรถทับบนถนน
อยู่ที่ป้านี่ป้าพูดตรงตรงป้าพูดจริงป้าไม่ได้ทำผิด
ผู้เป็นแม่ก็ยืนยันแบบนี้สาบานแบบนี้
ขอให้รถทับขอให้อะไรนะกระสุนกินตับอะไรก็ว่ากันไป
ทำไมตำรวจถึงบอกว่าแม่เป็นคนฆ่าลูก
ตำรวจเขาใช้เวลาการสืบสวนรวบรวมหลักฐานสองเดือน
เขาพบพิรุษของแม่คนนี้หลายอย่าง
เขาบอกว่ามันผิดวิสัยของคนเป็นแม่ที่สูญเสียลูกสาวไป
นิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ติดตามความคืบหน้าของคดีเลย

ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งที่ลูกถูกฆ่าตาย
อีกหนึ่งอย่างหลักฐานชิ้นสำคัญคือไขควงที่ใช้ก่อเหตุ
มันเป็นไขควงที่อยู่ในบ้านของเขาเอง
ถ้าบอกว่าคนร้ายมาจากหลังบ้านไขควงต้องมาจากที่อื่น
แต่ไขควงคือไขควงในบ้านแล้วมันจะงัดในบ้านเองได้ยังไง
อะไรแบบนี้นะฮะไขควงอยู่ในบ้านแล้วร่องรอยการงัดแง้นเนี่ย
คือแม่บอกว่าคนร้ายเนี่ยเข้ามาจากนอกบ้าน
แต่ตำรวจไปพบร่องรอยการงัดแงะอยู่ในบ้าน

ทำไมมีการแงะในบ้านทำไมไม่แงะจากนอกบ้านเข้ามาอะไรแบบนี้
เหมือนกับว่ามันไม่มีการงัดจากนอกบ้าน
แล้วไปชิงทรัพย์ไปฆ่าตามที่มีการให้การกันไป
ตำรวจก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นแม่ที่เป็นคนทำนะฮะ
แต่ว่าจะมีคนอื่นร่วมด้วยไหมรู้เห็นเป็นใจไหมยังไม่ทราบ
ต้องรอขยายผลก่อนแต่ตอนนี้แม่ยังตกเป็น

ต้องรอการดำเนินคดีของตำรวจก่อนว่า
สุดท้ายแล้วใช่แม่เป็นคนฆ่าลูกจริงหรือเปล่านะครับ